พิธีสู่ขวัญข้าวจะเริ่มในตอนเช้า มีการจัดกองข้าวไว้ตรงกลาง
พร้อมทั้งข้าวของเครื่องใช้ในพิธี แล้วคนในหมู่บ้านจะนั่งล้อมวงกัน
สวดจบจะร้องโห่ แล้วก็เวียนเทียนรอบวง
ระหว่างทำพิธีจะมีการตีโทนประกอบการรำ
เมื่อจบพิธีหมอทำขวัญจะประพรมน้ำอบอำนวยชัย
และผู้ร่วมพิธีจะนำข้าวของที่ผ่านพิธีแล้วกลับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน